มาดูเรื่องของรถกันหน่อย คุณรู้ไหมคุณคุณเคยเปิดไหม
แน่นอนแหละทุกคนเคยเปิดเวลารถมีปัญหาไอ้ไฟฉุกเฉิน
ไอ้ไฟสามเหลี่ยมเออบางคนเรียกไฟผ่าหมากหรืออะไรก็แล้วแต่
เราจะเปิดเมื่อมีเหตุจำเป็น รถคันนี้เขาบอกว่า
ดวงไฟตรงนี้ของเขามันเสีย มันปิดไม่ได้ มันก็จะกระพริบอยู่แบบนั้น
แล้วขับมาตลอดทางคุณรู้ไหมคะมีรถคันหนึ่งไม่พอใจขับตามหลัง
ลงมาถึงเฮ้ยเปิดไฟใหม่ ไม่ชอบไงต้องเนี่ย
ก็ต้องเปิดไฟตามมาแบบนี้เป็นอะไรเปิดไฟทำไมเจ้าของรถบอกไฟมันเสีย
เฮ้ยยิงกันเลยนะคุณ อ๋อแล้วรถก็มาล่วงตกตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วรถมาล่วงตกอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะมันมาจากเหตุไฟเนี่ยแหละ
ไอ้ไฟฉุกเฉินที่บอกนี่แหละนะคะว่ามันเสีย
ตำรวจภูทรด่านคุณทศไปตรวจสอบมีคนถูกยิงก่อน
อยู่ที่ถนนสายสีเคิ้ยวชัยภูมินะคะ สายสีคิ้วนะคะชัยภูมิที่ตำบลตะเคียนด่านขุนทด
ไปเจอรถยนต์เชฟโรเลตสีขาวตกอยู่ตรงร่องอะคุณผู้ชมเห็นรูรูรูนะไหม
รูตรงนั้นน่ะเป็นรูลอยกระสุนค่ะ แล้วตรงฝั่งคนขับที่เห็นตรงนั้นนะคะ

แล้วมีบริเวณยางหน้าซ้ายแตกด้วย

เขามาคือเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาข้างคนขับ

เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเครื่องเบื้องต้นก่อนเนอ
แล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศค่ะ ทางด้านของคนขับรถ
คนขับคันนี้กับคนเจ็บเป็นเพื่อนกัน วรรณค่ะ ครับ
นายวรรณเพลียขุนทศนะเขาเล่าบอกว่าผมกับเพื่อนขับรถมา
แล้วคือพวกเราเป็นหุ้นส่วนรับเหมาก่อสร้างด้วยกัน
กลับมาจากดูงานรับเหมาอยู่ที่ปากช่องเนี่ยที่โคราชนะคะ
คันที่ขับมาเอาตรงคันนี้ไฟฉุกเฉินมันเสีย
มันปิดไม่ได้ผมก็ต้องขับมาสภาพนั้นที่ไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบมาตลอดทาง
มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านตรงตำบลตะเคียน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมาปาดหน้าปื๊ดเขาก็เลยจอด รถปาเจโร่เป็นผู้ชายนะเขาคนขับอายุประมาณสามสิบหกปีลักษณะมึนเมาเขาบอกแบบนี้ปรีเดินเข้ามาถามว่า
จะเปิดไฟผ่าหมากมาทำมาตลอดทาง
เสียเวลาเปิดไฟตามมานานแล้วนะ
เนี่ยเขาก็เลยตอบกลับไปว่าไฟมันเสียพี่มันปิดไม่ได้
แต่คนขับรถปาเจโร่ไม่เชื่อค่ะ
โตเถียงกันแล้วมันกลายเป็นว่าเดือดทั้งสองฝั่ง

เขาบอกว่าชายคนที่ขับปาเจโลสู้ไม่ได้
กลับไปที่รถแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาปืนมายิง
พี่วรัญชัยเล่าต่อบอกเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วชวนเพื่อนขึ้นรถหนีออกมา
แต่ผู้ชายคนนั้นขับรถตามมายิงใส่รถเขาหลายนัด

เขาพยายามบังคับรถหนีจะพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาล
แต่ด้วยความรีบรถมันก็เสียหลักตกตรงนั้นไปเลย

ก็รีบออกจากรถไปซ่อนในพุ่มไม้เพราะอะไร
กลัวจะโดนตามมายิงซ้ำแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ก็ยิงสวนมาเลยครับ เออเนี่ยตามที่เขาเล่าถามว่าแล้วความคืบหน้าล่ะเป็นยังไงหา
คันนั้นเจอไหมนะคะคือเจ้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูกล้องวงจรปิด
แต่เดี๋ยวตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดที่เข้ามาก็คือ
นอกเหนือจะหาเบาะแสผู้ก่อเหตุแล้ว
อาการบาดเจ็บนะคะของนายพิชัยนะคะ
เขาบอกว่าได้ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกมาแล้วพ้นขีดอันตรายแล้วนะ
แต่ว่ายังสั่งห้ามญาติเข้าเยี่ยมนะคะ
พันตำรวจเอกภูไทยค่ะผู้กำกับการสภ.ด่านขุนทดบอกว่า
ไปตรวจสอบกล้องในพื้นที่นะยังไม่เจอรถคันดังกล่าว
ตอนนี้ยังไม่รู้เส้นทางการหลบหนี
แต่บอกว่าถ้ารถคันนั้นเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปที่สามแยกกุดม่วง
แล้วเข้าไปตรงถนนสายชัยบาดานด่านขุนทศ
โอ้โหเขาบอกว่าอาจจะเจอยากเหมือนกันนะ
ตอนนี้สั่งให้ค้นหากล้องวงจรปิดไปตลอดทางเลย
อาจจะพบเบาะแสแล้วก็เนื่องจากมันมีการเปิดไฟผ่าหมากไล่ตามกันมาใช่ไหม
เขาก็บอกอันนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะสังเกตได้
ต้องไปค้นหาหัวลูกปืนที่ตกอยู่บนถนนก่อนนะคะ